คุณผู้ชมครับทราบไหมครับว่า
ญาติของผู้เสียชีวิตที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
เขาไปเสียชีวิตอยู่ต่างพื้นที่อยู่ไกลแบบนี้นะครับ
ว่าเกือบทุกคนแหละอยากจะเอาร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
มาทำบุญที่วัดที่ตัวเองคุ้นเคยที่วัดใกล้บ้าน
แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า
การขนส่งศพจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง
เฉพาะถ้าข้ามจังหวัดไกลเนี่ยนะฮะ

บางคนไม่มีตังค์ก็ต้องยอมเผากันที่นั่น
แล้วเอามาเฉพาะกระดูกแต่มีคนนี้ครับ
คนนี้เขาบอกว่าเป็นกู้ภัยส่งศพฟรีทั่วประเทศ
จริงหรือเปล่าว่าเขาทำแบบนี้นะครับเอาลองฟังดูครับ ไม่แน่ใจว่าจริงไหมที่ว่าส่งล้างฟรีถึงบ้านเนี่ย ครับฟรีครับจริงครับพี่ครับ แล้วพี่เอาศพ
สมุทรปราการใช่ไหมพี่ ค่ะตอนนี้ตอนนี้กำลังจะไปที่โรงพักกันเพราะว่าเพิ่งเสียเมื่อกี้เองรถถอยรถที่อู่เขาว่าถอยถอยทับ ส่ง ส่งส่ง ส่งฟรีจริงใช่ ไหม ส่งฟรีจริงใช่ไหมเพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยมีกันเหมือนกันตอนเนี้ย อ๋อครับพี่ สู้ๆครับพี่ เดี๋ยว ผมจัดการให้ ฟรีจริงครับพี่ครับ ฟรีจริงครับพี่ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ สมุทรปราการไปพะเยาเนี่ยคุณผู้ชมครับต้องมีหลักหมื่น

ถ้าจะส่งศพกันจริงอะ นะฮะ ครับ

ที่เขาทันทีที่บอกว่า
ส่งฟรีโอ้โหสะอื้น

เพราะว่าค่าบริการส่งศพครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าใกล้เริ่มต้นกันที่กรุงเทพมหานคร
หรือว่าปริมณฑล หนึ่งพันห้าร้อย บาท

แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเริ่มต้นกันที่ เจ็ดพัน บาท
ไปจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
บางคนก็ดูโขกราคาไปจนถึง สามถึงสี่หมื่น บาท
ก็มีตามแต่เหตุผลที่เขาจะอ้างนะครับ
คือยังไงก็จะเอากลับอะนะราคาเท่าไหร่ก็สู้

คุณผู้ชมคิดดูครับญาติผู้ตายที่บางคนเขาไม่มีเงินทองมากมาย
เดือดร้อนแค่ไหนแล้วจู่แบบนี้เหมือนฟ้ามาโปรด
กู้ภัยคนนี้ชื่อว่าพี่ปอนครับ
คุณปอนจักริดแต่งตั้ง
เขามีโครงการส่งผู้เสียชีวิตฟรีทั่วประเทศไทย
โครงการส่งร่างไร้วิญญาณกลับบ้านเกิด

โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
ไม่ได้ส่งฟรีเท่านั้นมีโรงฟรีให้ด้วย
โอ้โหนะสุดยอดคนจริง
นี่ถ้าเป็นต่างประเทศนี่ต้องลุกขึ้นปรบมือให้เลยนะครับ
คนแบบนี้นะฮะ